ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีตุลความรักคนโสดพบรักหรือกำลังมีรักอยู่ในขณะนี้
ความรักสดชื่นสมหวังและก้าวหน้าไปสู่การมั่นหมายตกแต่งในอีกไม่ช้านี้
คนมีคู่ คู่ของท่านกำลังมีปัญหาเรื่องเงิน และท่านต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยว
สุขภาพระวังโรคร้ายหลายโรคตั้งแต่โรคเกี่ยวกับผิวหนังระบบช่องท้อง
ปวดหลังปวดเอวโรคระบบหัวใจและกระดูก
ควรงดการเดินทางหรือไปเที่ยวทางน้ำจะเกิดอุบัติภัยในน้ำ
การเงินรายได้พอๆกับรายจ่ายต้องหมุนเอาเงินเก็บเงินออมออกมาใช้จ่าย
ในชีวิตประจำวันหนักขึ้นความพยายามในเรื่องหาเงินหาทองอาจหนักขึ้นไปอีก
บางท่านอาจจะใช้ไปกับการลงทุนทำธุรกิจขยายกิจการทำให้มีรายจ่ายเพิ่มขึ้น
การงานรู้สึกว่าโดดเดี่ยวในที่ทำงานมีปัญหากับเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ในวงงาน
แม้แต่ญาติผู้ใหญ่ในบ้านอาจมีคำพูดที่ผิดหูหรือมีท่าทางที่ทำให้ผู้ใหญ่เข้าใจผิด
ระวังวาจาจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์